ตามหน้าเว็บโซเชียลวันนี้เมื่อช่วงเช้าก็เต็มไปด้วยภาพของรถที่จอดนิ่งอยู่บนถนนนะครับ
บ่นว่าไปทำงานไม่ทันติดอยู่เป็นชั่วโมงแล้วก็รถไม่ขยับ
หรือว่ากำลังจะออกจากบ้านจะไปทางไหนดีนะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นฝันร้ายของคนที่ต้องออกไปทำงานในตอนเช้า
โดยวันนี้เพิ่งจะเป็นการเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ
คาดว่าอาจจะมีฝนตกหนักในแบบนี้อีก
และเพื่อเป็นการบรรเทาปัญหาดังกล่าว

ก็ได้เตรียมความพร้อมทั้งในรูปแบบของเจ้าหน้าที่
และอุปกรณ์ในการรับมือกับปัญหา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณพลอยสจีฤทธิสินครับ
ภาพน้ำท่วมขังตามถนนสายต่างๆในกรุงเทพมหานคร
และการจราจรติดสะสมตามจุดต่างๆเป็นภาพที่ใครหลายคนคุ้นตา
หลังจากช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาได้เกิดฝนตกหนักทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ส่งผลให้ถนนหลายสายได้กลายสภาพเป็นคลองไปในทันที
นานกว่าสิบชั่วโมงที่น้ำท่วมขังรอระบายเหมือนกำลังจะเตือนให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องหันกลับมาตระหนักถึงความสำคัญของมาตรการในการรับมือกับปัญหาน้ำท่วมอย่างจริงจัง
เช่นเดียวกันกับมาตรการในการรับมือและแก้ไขปัญหาจราจร
ที่ล่าสุดกองบังคับการตำรวจจราจรได้เพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เสริมตามจุดต่างๆ
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
และจุดนี้นะคะก็คือบริเวณแยกรัชดาลาดพร้าวค่ะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะคะที่ทางกองบังคับการตำรวจจราจร
เฝ้าระวังและจับตาในการรับมือและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม
เนื่องจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะบริเวณถนนเส้นนี้
มีปัญหารถติดสะสมเป็นจำนวนมากค่ะ
จากบริเวณแยกรัชดาลาดพร้าวที่เป็นจุดสำคัญ
แล้วกองบังคับการตำรวจจราจรยังเฝ้าระวังถนนสายสำคัญทางเศรษฐกิจ
และบริเวณจุดอ่อนน้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพชั้นในอีก หก จุด
แก่ถนนพหลโยธินจากสี่แยกสะพานควายถึงห้าแยกลาดพร้าว
ถนนวิภาวดีรังสิตจากแยกสุธิศาลถึงห้าแยกลาดพร้าว
ถนนรัชดาพิเศษจากสี่แยกรัชโยธินถึงคลองบางซื่อ
ถนนลาดพร้าวจากสี่แยกรัชดาลาดพร้าวถึงคลองบางซื่อ
ถนนกำแพงเพชรจากใต้ทางด่วนศรีรัฐ

ถนนสามเสนจากคลองบางกระบือถึงสี่แยกเกียรติกาย

รองผู้บังคับการตำรวจจราจรกล่าวว่า
ขณะนี้ได้จัดตำรวจชุดช่วยเหลือน้ำท่วมจำนวน หกสิบ นาย

เพื่อคอยเฝ้าระบายรถหากเกิดปัญหาน้ำท่วมขัง

และคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนตามจุดเสี่ยงต่างๆ
ตอนตอนนี้เนี่ยที่เราเตรียมเอาไว้เนี่ยนะฮะ
ก็คือในถนนแจ้งวัฒนะนะครับถนนงามวงวาน
แล้วก็ถนนรัชดานะครับแล้วก็วิภาวดีรังสิต
ซึ่งซึ่งตอนนี้ในถนนที่ที่ผมกล่าวเนี่ย
มันเป็นเส้นที่จะต้องระบายรถออกนอกเมือง
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีปริมาณน้ำ
ถ้าฝนตกอย่างเดียวนะคะยังยังพอรับได้
แต่ว่าถ้าถ้ามีปริมาณน้ำ ขังนะฮะ
แบบแบบเมื่อเช้าอีกก็ก็ก็คงต้องต้อง

แล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของรถเสีย
แล้วก็ให้ข้อมูลกับประชาชนเพื่อเพื่อเตรียมการไว้
ขณะที่ภายในศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจร
ก็ได้จัดเจ้าหน้าที่คอยเฝ้าสังเกตการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อคอยรับมือหากเกิดฝนตกหนัก
และหากเกิดการจราจรติดขัดก็จะสามารถสั่งการผ่านวอลลุ่ม
ไปยังสถานีตำรวจนครบาลในพื้นที่เพื่อมาอำนวยความสะดวก
หรือสั่งการชุดช่วยเหลือน้ำท่วม ลงไปปฏิบัติการเป็นกำลังเสริมได้ทันที
รองผู้บังคับการตำรวจจราจรยังได้ฝากเตือนประชาชน
ให้คอยติดตามข้อมูลข่าวสารการจราจรอย่างใกล้ชิด
ทั้งนี้ควรมีการเตรียมความพร้อมทั้งของคนและรถยนต์
ในการต้องเผชิญกับปัญหาฝนตกรถติดเป็นเวลานานอีกด้วย
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน